สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ลุ้นโชคส่งท้ายเดือนกันเลยจ้าสำหรับสามราศีต่อไปนี้
ดวงดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ
เพราะว่าในวันที่สามสิบมีนาคมนี้ดาวพุทธจะมีการโยกย้ายราศี
ส่งผลทำให้สามราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้
ดวงการเงินดีขึ้นทันทีเลยค่ะ ราศีแรกคือชาวราศีเมถุนค่ะ
การที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้ส่งผลดีกับดวงการเงินของชาวราศีเมถุนอย่างมากๆเลยนะคะ
ในช่วงนี้จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมถุนค่ะ
คุณจะมีโอกาสที่จะได้รายได้เพิ่มมากขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมานะคะ
หากชาวราศีเมทุนคนไหนที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงแห่งการกอบโกยเงินทองเลยก็ว่าได้นะคะ
ส่วนชาวราศีเมถุนคนไหนนะคะที่ทำงานประจำแล้วทำงานพิเศษหรือว่าทำธุรกิจควบไปด้วยค่ะ
ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงแห่งการรับทรัพย์ดวงการเงินดีไม่แพ้กับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเลยนะคะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภบอกเลยว่าปังอย่างมากๆเลยนะคะ เพราะว่าชาวราศีเมทุนค่ะ
มีโอกาสที่จะได้ทั้งโชคลาภที่มาจากน้ำพักน้ำแรงและลาบลอยที่ได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีสิงค์ค่ะ หลังจากที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
ก็ส่งผลทำให้ดวงการเงินของชาวราศีสิงศ์ค่อยฟื้นตัวค่ะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาดวงการเงินของชาวราศีสิงศ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ
ก็คือมีรายได้เข้ามานั่นแหละแต่ว่าจะเป็นรายได้แบบก้อนเล็กนะคะ
ยังไม่มีเงินก้อนใหญ่หรือว่าโชคลาภก็ยังไม่มีในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
แต่หลังจากที่ดาวพุธมีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
ก็ส่งผลทำให้ชาวราศีสิงศ์มีรายได้เข้ามามากขึ้นค่ะ
หากคุณหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนามากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ
แต่ถ้าชาวราศีสิงศ์คิดว่าจะเอาเงินไปลงทุนหรือว่าทำอะไรเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
หมอไก่ขอเบรกเอาไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าดวงการเงินของคุณเพิ่งฟื้นตัวค่ะ
ถ้าคุณคิดว่าจะลงทุนในช่วงนี้ก็ขอแนะนำว่าให้ลงทุนแบบระยะยาวหรือว่าลงทุนแบบที่มีความเสี่ยงต่ำๆอันนี้จะปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
ก่อนอื่นหมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีเมษด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ค่ะ ดวงของคุณมีเกณฑ์รุ่งพุ่งปังนะคะ มีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการเงินมากๆเลยค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาดวงการเงินของชาวราศีเมษอาจจะมีบางช่วงที่ลุ่มลุ่มดอนดอนบ้างนะคะ แต่ต่อจากนี้ไปค่ะ ดวงการเงินของคุณจะดีแบบชนิดที่เอาสิบล้อมาฉุดก็หยุดไม่อยู่แล้วค่ะ
แต่ถ้าชาวราศีเมษหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภอันนี้ต้องเบาๆมือหน่อยนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภจากความอุตสาหะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ส่วนในเรื่องของลาภลอยก็มีโอกาสได้แต่น้อยนะคะ ส่วนเคล็ดลับการเสริมดวงชะตานะคะ ทั้งสามราศีถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินดีมากๆอยู่แล้วค่ะ
แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์หรือว่าการถ่ายชีวิตสัตว์สี่เท้านะคะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ
ส่วนราศีอื่นๆนะคะ ถ้าอยากจะดวงดีในเรื่องของการเงินกับเขาบ้าง หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังกฐานอาหารหรือว่าการบริจาคทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กด้อยโอกาสก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าอนิสงส์จะส่งผลหนุนนำในเรื่องของดวงการเงินโดยตรงนั่นเองค่ะ
ยังไงหมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าว
รมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง